แล้วเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยเขารักหมาเหลือเกิน

เยอะนะคะไอ้แค่ลำพังที่มันเสียงเห่ามันก็ดังแล้วนะ
ล่าสุดมันขึ้นไปบนหลังคาบ้าน

แล้วนี่คือมันเห็นว่าเป็นสนามย่าหรือว่ายังไง

แต่ว่าทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงไม่ดูแลให้ดีเนี่ย
มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ แล้วถ้านึกภาพดูสามสิบตัววิ่งเล่นบนหลังคา

พร้อมกันจะหลับจะนอนยังไง นะครับนะฮะนี่ฮะหัวจะปวดเลยนะคะ
มันเกิดขึ้นในซอยตาแชร์หมู่หนึ่งครับที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมือง
จังหวัดตราดทีมข่าวก็พาไปกู้ภัยก็ไปดูโอ้ยเอาคือหมามันลงมาไม่ได้
คุณผู้ชมไปอยู่ข้างบนนั้นด้วยนะฮะแล้วอันนี้มันเป็นห้องแถวนะ
สี่ห้องติดกันก็มีหมาหลายตัวแล้วมันดุด้วยอะใครจะจับก็จับไม่ได้
มันก็เห่าอยู่บนหลังคาแล้วมันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
เบื้องหลังคาก็ชำรุดเสียหายหลายแผ่นครับนะเพราะว่าอะไรมันเก่า
เพราะน้องหมามันตัวหนักมันไปเดินมันก็พังสิครับนะมันรองรับน้ำหนักไม่ไหว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเดินไล่จับหมาลงมานะแต่ว่าก็จับไม่ได้ไล่ทำได้แต่เพียงไล่
ให้มันพ้นจากห้องเช่านี้ไปเพื่อไม่ให้มันสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเขานะฮะ
หนึ่งในคนที่ไปเช่าบอกว่าเช่ามาโอ้ทนอยู่ได้ก็สองปีกว่าแล้วนะอืม
คือเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยทราบเดิมทีคือเป็นคนรักหมา
แล้วก็ชอบเอาหมาไปเลี้ยงเอาไว้ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็อยู่ติดกับห้องเช่านั่นแหละ
บ้านหลังใหญ่ใหญ่ข้างหลังนั่นแหละนะฮะระยะหลังเนี่ยหมาเยอะขึ้นฮะ
แรกแรกก็ไม่ได้เยอะเท่านี้นะฮะทางเจ้าของบ้านเช่าเอง
เขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไงเพราะว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพ
แต่บ้านเช่านี้อยู่ตราดนะก็เลยเหมือนแบบเอาไปเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านอะ
แต่คนที่ทนทุกข์เนี่ยคือเป็นลูกบ้านไงนะเจ้าของก็มักจะมาไหว้วาน
ดูแลให้หน่อยนะเอาข้าวอาหารให้มันกินหน่อยนะ
มาฝากให้ลูกบ้านดูนะครับระยะหลังเนี่ยพวกหมาเนี่ย
ชอบปีนหลังคาบ้านนะไม่รู้มันหิวหรือเปล่าคุณผู้ชม
เดินไปเดินมาหลังคาก็แตกนะลูกบ้านก็ทำอะไรไม่ได้
เป็นแค่คนเช่าจะทำอะไรได้นะเคยแจ้งไปยังเจ้าของแล้ว
เขาตอบว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายออกไปเลย
อ้าวทำยังไงทีนี้นะฮะก็เลยไม่อยากพูดต่อ
จนกระทั่งทำงานกลับมาอ้าวกู้ภัยมาเต็มไปหมดเลย
ก็คิดว่าเออน่าจะมีแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ
ก็คงจะดูแลน้องหมาแล้วก็คงต้องประสานเจ้าของบ้านแหละ
มาดูหน่อยอันนี้มันเป็นมันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเขานะฮะ
แล้วก็สงสารน้องหมาด้วยใครจะให้มันกินมันอยู่

พี่เดาว่ามันจะหิวมันคงจะพยายามที่จะปีนออกมาเพื่อหาอะไรกินอะ ค่ะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าน้องหมาเหาะขึ้นไปหรือเปล่า
มันปีนไปได้ยังไง มันสูงมากเลย